วันนี้เล่นสาวคอสเพลย์เลยเว้ย

หน้ามึงมันคล้ำคล้ำหมองหมองๆนะเว้ย
เหมือนก็โดนมนต์ขลังอะไรมา